เป็นเรื่องที่น้องสาวของผู้บาดเจ็บเขามาโพสต์ขอความเป็นธรรมเลยค่ะ
เขาบอกว่าพี่ชายถูกกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ยกพวกมารุมทำร้ายเตะมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วเอากุญแจไปด้วย
นี่เป็นภาพที่น้องเขาโพสต์ลงในโลกออนไลน์นะคะเนี่ยค่ะ
คือเขาบอกว่าอยากจะให้ช่วยกันตามหาตัวผู้ก่อเหตุ
เมื่อคืนนี้พี่ชายโดนกลุ่มวัยรุ่นขับรถตามมาทำร้ายค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์หน้าโรงเรียนสว่างแดนดินที่สกลนคร
พี่ชายเพิ่งเตะบอลเสร็จนะคะเนี่ยแล้วเขาพยายามจะหนีเข้าบ้าน
นะคะแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ทำร้ายแล้วก็เตะรถมอเตอร์ไซค์เขาล้ม
แล้วดึงกุญแจเอากุญแจไปด้วยนะคะผู้สื่อข่าวไปพบกับผู้เสียหายนะคะ ครับ
ก็เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุเล่นฟุตซอล
กับกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มนี้เลยแล้วทีมเขาเนี่ยชนะ
ชนะ สิบสองต่อสอง อะ ชนะเยอะก็สร้างความไม่พอใจให้กับอืม
อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับคู่กรณีนะคะพอ ครับ
แข่งขันเสร็จแยกย้ายกันกลับบ้านเขาเนี่ยกลับถูกตามไปทำร้าย
ออกจากสนามไปได้ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ
คู่กรณีใช้ก้อนปูนที่ทุบแตกมาเป็นอาวุธ เขาพยายามจะปีนรั้ววิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
แต่ว่าก็ยังตามมาปาก้อนปูนใส่หลังเนี่ยก้อนนี้เลยนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจสภสว่างแดนดินที่สกลนคร ให้สายสืบออกตรวจสอบนะคะ
ถ้าหาเพื่อที่จะหาตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุจนตอนนี้ทราบแล้วว่ากลุ่มนี้มี ห้าหก คน
แต่ว่านำตัวนายบุญยฤทธิ์สุวรรณเขตอายุ สิบเก้า ปีมาได้เพียงคนเดียว
ก็ยอมรับผิดและขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะผู้เสียหายไม่ได้ติดใจเอาเรื่องค่ะ